ไปดูเรื่องราวที่ต้องฝากเตือนกันขโมยขโจรมันเยอะจริง
แล้วยิ่งคุณแม่ค้าเกิดได้รับสิ่งที่เรียกว่าความไว้ใจ
สุดท้ายก็เจอกับคนที่ร้ายที่สุดเพราะว่าเราดันไปไว้ใจเขา
โอ้ลูกค้ามาขโมยของแม่ค้าขายหอยครับดูว่าเขาได้อะไรไปบ้างฮะ
นี่ครับภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกไว้เมื่อวันที่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมา
แม่ค้ากำลังขายหอยนังรมให้กับลูกค้าสาวคนสนิท
ดูเอาไว้ให้ดีสาวคนนี้มาซื้อของในราคาสามร้อยบาท
ให้เงินแม่ค้าไปห้าร้อยขณะที่แม่ค้ากำลังจะทอนให้
จู่ สาวคนนี้ทำทีแบบเนียนๆเพราะว่าเป็นคนไว้ใจ ค่ะ
ก็เลยเดินเข้าไปเดินเข้าไป
คือเดินลึกเข้าไปอีกนิดอีกนิดด้านหลังของทางร้านนะครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวจะได้เห็นในคลิปคลิปนี้ก็กำลังแบบว่า
อนเงินคุยกันไปคุยกันมาตามภาษาคนรู้จักกัน

นี่นี่จังหวะแม่ค้าขายหอยเผลอ
หยิบนั่นหยิบนี่นู่นดู
มือล้วงไปแล้วล้วง คว้าไปแล้วเฮ้ย

ก็หันไปคุยอีกด้วยความตีเนียน

วันนี้ได้หอยไปแล้วเดี๋ยวว่าจะไปทำอ่อส่วนกิน
โอ้โหสุดท้ายได้กระเป๋าของแม่ค้าไปครับ

ก็คือนางจำเรียงศิลปชัยหรือว่าป้าจำเรียง
เล่าว่าไม่รู้ตัวเลยจริง
คือมารู้ตัวอีกทีจะเปิดกระเป๋าดูพบว่า
เงินสดประมาณห้าพันบาท
สร้อยข้อมือทองคำหนักหนึ่งบาท
บัตรเครดิตบัตรประจำตัว
ข้าราชการครูกุญแจรถยนต์กุญแจบ้านใบขับขี่

คือมันอยู่ในกระเป๋าใบนั้นเพราะว่าลูกค้าคนนี้
ที่ทำเนียนทำตีสนิท คว้าไปเลยอ่านี่

ทีนี้หลักฐานมันมีครบอยู่แล้ว

รู้เลยว่าคนร้ายเป็นใคร
เอาล่ะฝากไปยังเจ้าหน้าที่นะครับ
ให้รีบติดตามตัวลูกค้าสาวที่

ให้ได้โดยเร็วเพราะว่าคุณป้าเขาเดือดร้อนจริง
เขาบอกเป็นคนคุ้นเคยใช่ไหมคุ้นหน้าคุ้น ตากันดีก็ เลยแบบ เออก็เลยคุยคุยไม่ได้สนใจมองอะไรมากมายแหมคนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุด ช่วงนี้ขโมยขโจรมันเยอะเนาะคนรู้ หน้าไม่รู้ใจก็เยอะแยะคุณผู้ชมค่ะอืม มาซื้อกันประจำ จริงๆ ครับ